คุณผู้ชมคะดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานหน่อยค่ะ
คือมีผู้นำศาสนาเป็นอิหม่ำทำหน้าที่นำละหมาดวันศุกร์
ปรากฏว่าระหว่างที่ทำหน้าที่เนี่ย
เป็นลมวูบหมดสติแล้วก็เสียชีวิตค่ะ
ดูภาพเหตุการณ์นี้พร้อมกันเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่มัศยิต มูฮัมเดนไบริยะนะคะ
นี่ค่ะเป็นจังหวะที่เกิดเหตุแล้วก็ภาพ
กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้

ที่ตำบลหน้าสตนอำเภอหัวไซที่นครศรีธรรมราช
นี่คืออิหม่ำฮัทยีเฉิมพอสแหละอายุประมาณเจ็ดสิบปีนะคะ

มีตำแหน่งเป็นรองประธานคณะกรรมการอิสลาม

นี่กำลังนำละหมาดในวันศุกร์อยู่
นี่ค่ะแล้วก็มีพี่น้องชาวมุสลิมเข้าร่วมพิธีอยู่
แล้วจังหวะที่อีหม่ำเนี่ยกำลังจะก้มลงซูยูดเนี่ยค่ะจังหวะนี้
เป็นจังหวะที่วูบเป็นลมนะคะล้มคว่ำหน้าไปเลย
แล้วคนที่ร่วมพิธีละหมาดอยู่เนี่ยคือช่วยกันปฐมพยาบาล
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลหัวไซ
แต่ปรากฏว่าฮัทยีเฉมอิหม่ามเนี่ยนะคะ เสียชีวิตค่ะ

ก็ท่ามกลางความเศร้าเสียใจของพี่น้องชาวมุสลิมนครศรีธรรมราช
เพราะว่าอิหม่ามฮัทยีเข็มถือว่าเป็นโต๊ะครูที่มีความสามารถ
แล้วก็เป็นที่เคารพนับถือของพี่น้องชาวมุสลิมรวมถึงชาวบ้าน
ก็เมื่อวานนี้ก็มีพิธีการฝังศพนะคะ
ช่วงค่ำที่กูโบมัศยิตมูฮัมเดนบาริยะ
เพราะว่าตามหลักศาสนาหลังจากเสียชีวิตแล้ว
ก็ต้องฝังภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
มีพี่น้องชาวมุสลิมเนี่ยนะคะก็ไปร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก
รวมถึงในโลกโซเชียลเนี่ย มีการแชร์คลิป
กล้องวงจรปิดที่คุณผู้ชมได้ชมเมื่อสักครู่นี้ค่ะ

แต่ถ้าเกิดว่าตามหลักพี่น้องศาสนาอิสลาม
เขาก็จะบอกกันว่าการที่เสียชีวิตในวันศุกร์
แล้วก็ในช่วงที่ทำพิธีละหมาดคือถือว่าได้บุญเยอะมาก
เขาก็เชื่อกันแบบนี้นะคะเป็นความเชื่อทางศาสนา